คุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
เราเตือนกันหลายครั้งมากๆ และไอ้พวกสายไฟ Thailand Only เนี่ย ตลอด
ไฟสายสื่อสารอินเทอร์เน็ตที่มันห้อยระโยงระยางอยู่
ที่บุรีรำคุณตาวัยเจ็ดสิบสามปีคนนึงค่ะ
เขาก็มีควายเป็นควายรักมากนะเลี้ยงมาห้าปีแล้ว

ตกลูกได้สองเดือนก็พากันไปเลี้ยงควายที่กลางทุ่ง
ปรากฏว่าเดินเดินอยู่เจ้านางรองเนี่ย
มันล้มลงขาชี้ฟ้าเลยค่ะ

แต่นี่แหละค่ะสภาพเจ้านางรอมค่ะตายสนิทเลยตัวแข็งตาค้าง
ขาแข็งชี้แบบนี้เลยอะค่ะ ตามตัวเนี่ยตรวจสอบใกล้ใกล้แล้วก็ปรากฏว่ามีรอยไหม้ด้วยนะคะ
ที่ลำตัวก็น่าจะเกิดจากถูกไฟดูดนี่แหละ ส่วนคุณตาเฉลียวเนี่ยคือคุณตาเจ้าของควายนะคะ
อายุเจ็ดสิบสามปีตอนนี้ก็ถูกส่งโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ
ตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติไปตรวจสอบนะคะ
ก็ไปดูว่าตรงพื้นที่ที่ควายนอนตายเนี่ยมันมีสายสื่อสารสายไฟ
ห้อยระโยงระยางตกลงมาที่พื้นและที่เสาไฟฟ้าเองก็มีรอยไฟช็อตจนไหม้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ก็เลยมั่นใจได้นะคะว่าน่าจะเกิดจากไอ้เจ้าสายพวกนี้แหละ
แต่ที่มันน่าเศร้าใจอย่างที่บอกค่ะควายตัวนี้มันเป็นควายแม่ลูกอ่อน

ลูกควายที่อยู่ที่คอกร้องหาแม่ควายตลอดเวลาเลย
เพิ่งจะออกมาไง ลูกมัน
ลูกร้องตลอดเลยเนาะ ยังไม่หย่านมนะ ยังไม่หย่าเลยเพิ่งจะ ชื่อมีชื่อไหม
ถนอมจีโนภรรยาของคุณตาเฉลียวก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนเช้าเนี่ยตาแกจูงควายออกจากคอกจะไปเลี้ยงที่ทุ่ง
ถึงจุดเกิดเหตุอยู่อยู่
ควายมันก็ล้มลงขาชี้ฟ้าค่ะก็เลยคิดว่าควายคงไปเหยียบพวกสายไฟที่มันห้อยระยงระยางจนถูกไฟดูดเข้า
พอตาเฉลียวจะเข้าไปช่วยก็เลยกลายว่าโดนไฟดูดไปด้วยอีกทอดนึงอะนะคะยังดีแกยัง
ถีบตัวเองออกมาจากควายได้อะค่ะแกก็เลยแค่บาดเจ็บสาหัสนะคะ
แต่ทีนี้นางถนอมบอกว่าหน่วยงานต้องมาดูนะหนึ่งต้องมาแก้ไขไอ้สายที่มันระยงระยางและสองต้องมารับผิดชอบด้วยนะ
ทั้งค่ารักษาพยาบาลอาการป่วยของคุณตาเฉลียวแล้วก็ค่าตัวเจ้านางรอมด้วย
ควายเนี่ยค่าตัวเขาแพงนะคะราคาซื้อขายควายแม่ลูกอ่อนอยู่ที่เจ็ดหมื่นบาทนะคะ
แล้วเนี่ยเจ้านางรองมันตายไปแล้วอะ
สายไฟมันอยู่ข้างถนนเลยไปเกาะเลย อืม ก็คือทั้งทั้งคนทั้งควายก็โดน
แล้วเขาตอนนี้เขาอาการบาดเจ็บเป็นยังไงเจ็บหนักไหมคุณแม่ ไม่รู้เลย
เราส่งคุณพัชรวรินพัชรปภานันท
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่นะคะไปเจอกับคุณตาเฉลียว
แกได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะอาการปลอดภัยแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
พามาดูเลยว่าตรงนี้แหละจังหวะนี้เลยเนี่ย
เจ้านางรอมเดินนำหน้าแกไปแกก็เดินตามหลัง
อยู่นางรอมเนี่ยมันถึงตรงนี้ปุ๊บ
มันล้มลงขาชี้ฟ้าเลยค่ะแกตกใจรีบเดินไปจับขาหลัง
โอ้โหไฟวิ่งเข้าร่างเลยเหมือนกัน
บอกแกก็พยายามถีบตัวเองกระโดดออกมาจากจุดเกิดเหตุ
แกก็เลยได้รับบาดเจ็บสาหัสจากไฟดูดไม่ถึงขั้นตายนะคะ

เสียใจมาก เสียใจมากที่ต้องเสียเจ้านางรอมไปโอ้โหเลี้ยงดูกันมาตั้งห้าปี ค่ะ
แถมที่สำคัญถ้าวันนั้นนางรอมไม่ตายก็คงเป็นแกที่ตาย
ก็ถือว่าเจ้านางรอมตายแทนแต่ก็ยังคงเสียใจอยู่ดีที่ต้องเสียควายรักไปนะคะ
ต้องตั้งคำถามต่อนะว่าสายสื่อสารเนี่ยหล่นลงมาได้ยังไง
แล้วก็ทำอันตรายจนเกือบถึงแก่ชีวิตเลยนะคะ
โดยเฉพาะเจ้าควายก็ตายไปแล้วหนึ่งตัว